กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมถึงเขาจะรู้กันไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะคะ
ว่าเอชายาไม่ธรรมดาเนี่ยเขามีลูก
ใครก็รู้มีลูกแล้วมีภรรยาแล้ว
ส่วนพี่เสกโลโซตอนนี้ก็มีลูกแล้วมีภรรยา
แล้ว นะคะแต่ว่าพี่เสกเนี่ยเขามีการไปพูดพูดพาดพิง หลายคนแล้ว
ในโลกโซเชียลแต่คือแบบพูดแบบขำนะไม่รู้พี่เอจะขำด้วยหรือเปล่า
บอกว่าตอนชายาเนี่ยเขาก็ยังซุกลูกเก่งกว่าพี่เสกนะ
เพราะว่าเก็บมาเป็นความลับได้เป็นยี่สิบปีเลยนะคะก็แบบขำ
หลังจากนั้นค่ะก็มีคลิปของลิเกเงินล้านเนี่ยออกมาสวนกลับผ่านรายการบันเทิงรายการหนึ่งเออเดี๋ยวพี่เอจะว่ายังไงนะให้คุณผู้ชมไปฟังกันเองค่ะ
แล้วแซวกันเล่นไม่ได้มีอะไรหรอกครับเพราะว่าพี่เสกน่ะแกก็น่ารัก ไอ้ส่วนเรื่องของครอบครัวของครอบครัวเขาเนี่ยเขาก็เคลียร์กันได้แต่ที่มองอย่างนี้ครับเราน่าจะยินดีกับเขามากกว่าที่เขาได้ลูกที่น่ารักด้วย คุยกันดีครับไม่ได้มีอะไรไม่ได้เหน็บแต่พูดความจริงก็ผมมีเมียเดียวอย่าอะไรกันมากมายเลยครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหากันเลย
ก็คือวงการเดียวกันและเป็นนักแสดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ก็คือทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือไม่อยากให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
แต่ผมคิดครับว่าเดี๋ยวสักพักนึงก็คงจะเคลียร์กันได้
ผมมีเมียเดียวชัดเจนนะคะคุณไม่ว่าเป็นประเด็นอะไรก็ตาม
เวลาพี่เอชายาตอบเนี่ยมันจะดูซอฟต์ไปมันจะดูเป็นแบบพาสเทลไปหมดเลย
แล้วคือพี่เอก็ฝากถึงพี่เสกด้วยนะว่าให้เคลียร์ปัญหาครอบครัวให้ลงตัวแล้วกันเป็นกำลังใจให้
ผมมีเมียเดียว ด้วยน้ำเสียงแบบนี้ทุกอย่างมันเลยดู soft ไปหมดนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรกันนะ
แต่เขาบอกว่าเคลียร์ชัดเจนนะคะว่าไม่ได้มีดราม่าไม่ได้ซดเกาเหลาอะไรกันอย่างแน่
นอนว่ากันไปก็ว่าตามนั้นแหละคุณผู้ชม